ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดพัทลุง
ผู้ชายคนนี้อายุสี่สิบแปดปีระแวงระแวง
ระแวงว่าเพื่อนบ้านจะมาจีบเมียของตัวเอง
สุดท้ายไปเอาปืนมาดักยิงเพื่อนบ้านนะคะแล้วก็หลบหนีไป
ตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบที่บ้านไปเจอหลายรายการเลย
ทั้งปืนทั้งอุปกรณ์การตกแต่งปืน
แล้วก็นิตยสารเกี่ยวกับปืนด้วยซึ่งคนก่อเหตุ
เขามีความชอบเกี่ยวกับเรื่องของปืนด้วย
แต่ว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยแหละค่ะตำรวจก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ไปตรวจสอบบริเวณจุดนี้ค่ะอยู่บนเนินเขา
ที่ป่าสวนยางพาราอยู่ในท้องที่บ้านวังว่าบ้านในวังนะคะหมู่ที่หกตำบลบ้านนาอำเภอศรีนครินทร์ค่ะ
พอไปถึงเจอปลอกกระสุนปืนลูกซองตกอยู่หนึ่งนัด รถจักรยานยนต์อยู่หนึ่งคัน ล้มอยู่ค่ะ
ผู้บาดเจ็บเนี่ยคือนายอุทัยบรรณกิจอายุห้าสิบสองปีกระสุนถูกบริเวณไหล่ซ้ายนะคะสามแผลด้วยกัน
ถูกนำส่งโรงพยาบาลไปแล้วก่อนหน้านี้นายนิพนธ์จันสุขศรีอายุสี่สิบหกปี
คนนี้เป็นคู่เขยของนายอุทัยเขาเล่าแบบนี้เขาบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยคือนายปัญญาแก้วเพ็ง
หรือว่านายต้อยอายุ สี่สิบแปด ปี โดยขณะที่นายอุทัยขับรถสามล้อพ่วงลงมาจากสวนยาง
โดยมีตัวเขาเนี่ยขับตามหลังมาทีนี้พอมาถึงทางผ่านบริเวณสวนยางของนายปัญญา
ขณะนั้นเนี่ยนายปัญญาเนี่ยดักซุ่มอยู่ข้างทางนะคะแล้วใช้ปืนลูกซองยิงใส่นายอุทัยไปหนึ่งนัด
จนนายอุทัยเนี่ยฟุบลงกับรถนี่นี่จำลองเหตุการณ์ให้ดูนะคะ
จากนั้นนายปัญญาเนี่ยก็เดินถืออาวุธปืนเข้ามาอีกเข้ามาจ่อยิงศีรษะหวังจะยิงนายอุทัยอีกนัดนะคะ
แต่ว่าครั้งนี้ปืนปืนไม่ลั่นประจวบกับได้ยินเสียงร้องห้ามปรามว่าอย่าทำอย่าทำ
นายปัญญาก็เลยวิ่งหนีไปนะคะเขาก็เลยไปช่วยเหลือนายอุทัยแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลค่ะ
คือล่าสุดในคนเจ็บอาการปลอดภัยแล้วนะคะส่วนทางด้านของนายนางวันเพ็ญหอยมณีอายุสี่สิบเก้าปี
เขาเป็นผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเล่าบอกว่าสาเหตุน่าจะมาจากความระแวงค่ะ
เพราะว่านายปัญญาผู้ก่อเหตุเนี่ยนะเขาคิดว่านายอุทัยคนเจ็บเนี่ยนะไปแอบจีบภรรยาของเขา
ทีนี้ก็มีเรื่องบาดหมางกันมาตลอดแต่ก็ไม่มีใครคิดเลยว่าจะมาก่อเหตุแบบนี้นะคะ
ขณะเดียวกันตำรวจไปตรวจสอบที่บ้านของนายปัญญานะคะ
ไปที่บ้านเนี่ยไปเจอปืนไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสองสองติดกล้องเล็งหนึ่งกระบอก
นอกจากนั้นค่ะภายในบ้านเนี่ยนะคะยังมีห้องหนึ่งที่เขาใช้เป็นที่เก็บอุปกรณ์ตกแต่งปืนโดยเฉพาะ
นี่เต็มห้องไปหมด โอ้ดูสินะคะอุปกรณ์ตกแต่งปืนเนี่ยนะแล้วก็มีหนังสือด้วยนะ
มีอาวุธปืนด้วยนะคะมีปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสองสองที่ใช้ไปแล้วเนี่ยจำนวนหนึ่ง
แต่ก็ไม่พบนะคะปืนในกระบอกที่ใช้ก่อเหตุ
นางกัลยาแก้วเพ็งอายุสี่สิบแปดปีภรรยาของนายปัญญายอมรับว่าปกติสามีเนี่ยนะคะมีพฤติกรรมเสพยาเสพติด
ที่ผ่านมาก็ก็จะทำร้ายร่างกายเธอบ่อยครั้งแต่เธอก็ให้อภัยมาตลอด
ส่วนเรื่องที่สามีระแวงว่านายอุทัยจะมาจีบเนี่ย ภรรยาบอกไม่จริง ไม่เป็นความจริงเลย
เพราะว่าเธอก็เป็นญาติกันกับครอบครัวของนายอุทัยนะคะ
ส่วนเรื่องของคดีเนี่ยตำรวจยังคงอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐาน
เพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับนายปัญญานะคะ
แล้วก็จะไปติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ